โชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามแล้วครับ นะครับ
ซ้ายกับขวาครับได้ลอยกว่าครับโบวี่แต่แม่ลำตัวแกบางครับ
จะเข้าทางโบวี่อีกหรือเปล่าครับ
มวยซ้ายกับมวยขวาอย่างนี้มาแล้วครับแข้งซ้ายของโบวี่
เป็นประเภทแข้งซ้ายหนักนะครับ

จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของโบวี่นี่ประมาทไม่ได้ครับ โยกพยายามจะสร้างจัง
เป็นมวยที่สร้างจังหวะได้ดีครับโบวี่
มาแล้วครับนี่ครับซ้าย
ซ้ายยาวๆครับจากหนองยาไซครับพิจิตรโอ้โห

ยัดเข้ามาอีกทีเอ้าโอ้ย

โอ้โหนี่แหละครับประมาทโบวี่ไม่ได้ครับ
โอ้โหแกฝังเลยครับ
ซ้ายแกหนักจริงครับเจ้าโบวี่

ต้องบอกว่าเตะไม่เลี้ยงเลยครับ
โอ้โห บังไม่ทันครับ ซ้ายยาวๆครับของโบวี่
โอ้โห นี่แหละครับ โอ้มวยไทยประมาทไม่ได้เลยครับ
ฝังไปสองแข้งครับปิดกล่องเลยครับ
โอ้โห ก็เข้าไปขอโทษขอโพยเลยครับท่านผู้ชมครับ
เด็ดขาดจริงครับชัยชนะของโบวี่ในครั้งนี้

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับว่าโบวี่นั้นต้นๆนี้อันตรายครับ
ตรายทั้งแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายครับ
ดูแกฝังครับดาบแรกแล้วมีอาการครับ
แล้วขยับมาตามด้วยดาบที่สองแล้วปักด้วยศอกอีกที
อู้แกเตะซ้ายหนักจริงครับโบวี่
พอมีอาการให้แกเห็นนี่แกไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านเลยครับ
ซ้ายต่อยซ้าย ยัดเข้ามาอีกทีบังไม่มิดครับ
โอ้โหช่องเล็กนี่แข้งแกผ่านไปได้ครับ
โอ้โหเตะเข้ามาแล้วฟันด้วยศอกเข้าไปครับ